ถามพี่ก่อนพี่เคยแพ้เข้ามา
สองครั้งเลยนะอ่าแล้วเที่ยวนี้มีอะไร

เที่ยวเนี้ย ก็มีทุกลูกครับ
ที่เน้นเลยมีอะไรมา เข่าครับ

ชนะเขาเลยนะอ่าสองครั้งที่เคยชนะ

หาไหมพี่ ก็ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร

อ่อนเขาคืออะไรรู้ไหม ก็โดนแข้งครับ ยุบ
แล้ววันนี้เตรียมนอกจากแข้งนี่มีอะไรมาเสริมไหม

เคยเจอมาแล้วสองครั้งแต่ว่าสองครั้ง
มุมแดงเคยชนะมาไม่ได้ต่อน้ำหนัก
เที่ยวนี้ต่อให้สองปอนด์จะเป็นตัวแปลสำคัญหรือเปล่า
นี่เดี๋ยวต้องติดตามนะครับไปดู วี ที อาร์ ฝ่ายแดงฉลามร้ายฝั่งตะวันออก ดักพุ่งโยนแข้งสลับ
เข่าเขาคือเพชรเมืองชนพอสวนทอง ถล่มกับฝ่ายน้ำเงินขุนเข่าหน้าหยกเมืองสุพรรณ เหลี่ยมเก๋าเตะหนัก เขาคือเพชรสุพรรณปอดาวรุ่งเรือง ผลการให้คะแนนของมวยรองคู่เอกนะครับ
กรรมการสินชัยจุลวงกับนารินผ่องดีรัน
ให้น้องรถชนะ สี่สิบเก้า ต่อ สี่สิบ

ให้ก้องสนั่นชนะ สี่สิบเก้า ต่อ สี่สิบแปด ครับ สองต่อ

ครับมวยคู่เอกนำรายการวันนี้นะครับ
ฝ่ายแดงเพชรเมืองชนพอสวนทอง
ชื่อใหม่กล้าหารอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
เป็นชาวจังหวัดกรุงเทพมหานคร ชกมาแล้ว เจ็ดสิบแปด ครั้งชนะ ห้าสิบสี่ ครั้ง
แพ้ ยี่สิบสาม ยี่สิบสาม ครั้งและเสมอ หนึ่ง ครั้ง
ส่วนฝ่ายน้ำเงินเพชรสุพรรณปอดาวรุ่งเรือง
ฉลองชัยมีนินดีอายุยี่สิบสามปี
เป็นชาวจังหวัดสุพรรณบุรี ชกมาแล้ว เก้าสิบสี่ ครั้ง ชนะ หกสิบแปด ครั้ง
อบตลูกหนองย่างทอยยกที่สามที่เวทีมวยราชดำเนินครับ
คือต้องบอกว่าสองคนนี้ฟอร์มหลังโชว์ไว้ดีทั้งคู่
ใช่ครับ ผมพูดถูกต้องไหมอ่าเพชรเมืองชนเนี่ย
ไปเจอกับมวยหมัดอย่างเสือใหญ่ แต่กลับกลายไปใช้แข้งเตะซะ ครับ
โอ้โหเสือใหญ่นี่นอนฟุบเลยนะ ร้องไห้เสือใหญ่นี่ร้องไห้
โอ้โหพลิกล็อกเลยนะครับไม่น่าเชื่อว่ามวยฝีมือจะมาชนะมวยหมัดอย่างเสือใหญ่นะครับ
ขณะที่มุม น้ำเงินเพชรสุพรรณไปชกที่ราชดำเนินฝ่าย น้ำเงิน ครับ
ทุกคนบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าน่าจะโดน
เพชรสำเร็จนี่น็อกแน่ จอมน็อกเอาท์

ต้องการชัยชนะทั้งคู่นะครับเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยลูกหนึ่ง
เมียหนึ่งแล้วทั้งคู่พี่ชัยนี่ลูกเท่าไหร่ ลูกสองครับ
เมียเท่าไหร่ เมียหนึ่งสิ
กับผู้ทำหน้าที่บนเวทีนะครับ อาจารย์อนันต์เมฆสวรรค์ครับ
จากสพลอ่างทองเลยครับ มุมแดงนี่ซ้อมอยู่ตลาดพลูหนองใหญ่ที่
ชลบุรีนะครับ ก็ย้ายจากค่ายเดิมไปอยู่ตรงที่ใหม่แล้วนะครับ
ออกไปทางระยองเกือบเกือบ ห้าสิบหกสิบโลเลยครับ
วันนี้คุณเอกบางไซแล้วก็ประธานเอกบางไซแล้วก็น้องแทมนี่ไม่มานะครับ
ไปทัวร์ยุโรปครับมีอาเหลืองกอธนโชธเลยครับ
นำทีมมาเอง ครับไอ้แฟนมวยบอกให้ลองย้ำผลคะแนนอีกทีนะครับ
ผลการให้คะแนนมวยคู่ที่สามนะครับ กรรมการสินชัยจุลวงศ์และนรินทร์พองฮิรัน
ให้น้องโรดนะครับ สี่สิบเก้า ก้องสนั่น สี่สิบแปด
ส่วนกรรมการณรงค์ธนจันทร์ครับ ให้ก้องสนั่น สี่สิบเก้า น้องโรส สี่สิบแปด ครับ
น้องรถเป็นฝ่ายชนะคะแนนสองต่อหนึ่งเสียงครับไม่เอกฉันท์ครับ
ไม่เอกฉันนะครับ คู่ขี้สูสีเลยครับ
มวยเมื่อสักครู่นี้คือสีสันประจำศึกยอดมวยไทยรัฐเลยนะครับน้องรถบ้านเจริญสุข
มุมแดงครับมีอาเหลืองแล้วครับขึ้นมาถอดมงคลให้กับ เพชรเมืองชนนะครับ
น้ำเงินก็มีคุณพ่อปราดครับ ขึ้นมาถอดมงคลให้กับลูกชายเองนะครับ
เพชรสุพรรณถือว่าเป็นมวยที่เป็นมวยฝีมือที่กำปั้นใช้ได้เหมือนกันนะครับ
เพราะว่าต่อยมวยสากลให้กับกองทัพบกด้วยครับ
อย่างที่เรียนไปนะพี่ชัยนะคู่นี้เจอมาแล้วสองครั้ง สองครั้งครับ
มุมแดงเคยชนะมา ครับ อ่าแต่เที่ยวนี้เนี่ยมุมแดงต่อสองปอนด์
ร้อยสิบต่อร้อยสิบสอง อ่าเดี๋ยวดูนะครับเป็นปัญหาหรือเปล่าครับ
ฟอร์มหลังนี่โชว์ไว้สดใสซาบซ่าทั้งคู่ด้วยนะครับวันนี้เจอกันถูกที่ถูกเวลาเหลือเกิน
ผู้นำรายการยอดมวยไทยรัฐโดยทรงชัยรัตนสุบันมาถึงแล้วนะครับ
ผู้ชี้ขาดบนเวทีอนันต์เมฆสวรรค์
แดงเพชรเมืองชนพอสวนทอง ยี่สิบเอ็ด ปีเกิดที่กรทมนะครับเป็นคนกรทม.
น้ำเงินเพชรสุพรรณปอดาวรุ่งเรืองอายุ ยี่สิบสาม จากสุพรรณบุรี

เพชรน้ำมูลชนะทีเคโอขุนช้างยกสอง

และรองผู้เอกน้องรถบ้านเจริญศุกร์
ชนะคะแนนกล้องสนั่นศักดิ์หอมสิน
อ่านี่เป็นคู่นำรายการนะครับ

เพชรเมืองชนพอสวนทอง
ธรรมดาแล้วจะต้องมีคุณเอกบางไทร ลูกชายอย่างคุณแทมบางไทรเนี่ย ใช่
ต้องมาว่ากระถาเสกคาถาเป่ากระถา
แต่วันนี้เที่ยวนี้เดินทางไปทัวร์ยุโรป ไปทัวร์ยุโรป ไปเที่ยว
นะก็เลยสั่งเลยฝากเลยให้เจ้าเหลือง
คุณเหลืองคอยดูแลอย่างดีเลยไม่ต้องห่วง
พี่น้องแฟนมวยสบายใจได้ฝ่ายแดงนะ
นี่คือเพชรเมืองชนส่วนเพชรสุพรรณ
ตอนนี้วันนี้เที่ยวนี้การพิซ้อมคุณพ่อดูแลอย่างดี
ได้สองปอนด์วันนี้ได้สองปอนด์ ร้อยสิบสอง
เป็นของเพชรสุพรรณ๑๑๐เป็นของเพชรเมืองชน
แต่แดงนี่ถือว่าโคตรฝีมือเหมือนกันนะพี่ปะ
น้ำเงินเคยแพ้มาวันนี้เตรียมตัวอย่างดีเลย

ก็ประเภทเชิงฝีมือจัดจ้านอะ ทางด้านฝ่าย น้ำเงินเนี่ย อ่า ก็เก็บเพชรสำเร็จ มาแล้วอะ

สุดมันครับกับคู่มวยของน้องรถกับกล้องสนั่น
เอาบอกฝากไปนิดนึงกับแฟนๆที่ชื่นชอบผลงานของวันทรงชัยนะ อืม
สิบ มีนาคมที่จะถึงนี้นะ
ไปดูครับปืนกลปืนกลเดิมพันกับพระจันฉาย
สุดยอดที่หลายคนบอกอยากจะดูมันหน่อย
ครั้งที่แล้วมันแพ้กันหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์ครึ่ง
วันนี้เที่ยวนี้มาต่อยกันหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์

จะเป็นปัญหาหรือเปล่าไอ้เจ้าพระจันฉาย
พอเที่ยวที่แล้วบอกผมเพิ่งไปบวชมา
แล้วเพิ่งศึกมาน้ำหนักก็ทำเยอะ
ปัญหามันเกิดขึ้นแต่ว่าเที่ยวนี้บอกสบายมีเท่าไหร่ขนมา
อย่างนี้ด้วยนะเติมพันกันนะปืนกลกับพระจันฉาย

วันที่สามสิบนะพลาดไม่ได้และอีกคู่หนึ่งนะกิ่งซางเล็กกับเสาเอกครับ
คู่ที่หลายคนก็บอกข้องใจแคงใจเหลือเกินมันแพ้ได้ยังไงครั้งที่แล้ว
แต่มันแพ้ไปแล้วอะเอามาลุ้นกันใหม่วันที่สามสิบนะครับกับยี่ห้อวันทรงชัย
ร่วมกับสิงห์มาวินนะครับ
ยังมีเพชรชาติชายนี่กับกุมารดอยก้องศักดิ์กับทักษิณเล็กปากกาเหล็กไอ้เจ้าทวน
อิทธิพลเดิมพันเงินล้านกับเดินดินเนื้อทองและเด่นเกียงไกรกับฟ้ามีตา
สองคู่สุดท้ายนี่น่ารักเลยนะครับ ช่วงปลายยกแรก

วันนี้น้ำเงินเตรียมตัวมาใช้ได้เลยนะครับกลับมาทบต้นทบดอกเลยเพชรสุพรรณปอดาวรุ่งเรือง
ตีนซ้ายออกได้แน่นด้วยนะครับน้ำเงิน
หมดยกที่หนึ่ง หมดยกที่หนึ่ง ย้ำอีกครั้งนะครับ
โอ้มวยคู่เอกเราวันนี้นะครับผ่านไปแล้วครับหนึ่งยก
ตอนนี้จะเรียนให้แฟนมวยทางบ้านทราบครับ วันเสาร์ที่ หนึ่ง เมษายนครับ
ศึกยอดมวยไทยรัฐนี่งดแข่งขันหนึ่งสัปดาห์ครับ
เนื่องจากติดถ่ายทอดสดการออกหวยรัฐบาลนะครับ
แฟนมวยไปติดตามกันได้ในวันเสาร์ที่แปดเลยครับ
ยกที่สองปล่อยตัวมาแล้ว
หลังจากที่รองคู่เอกครับ
แต่ถ้าบอกว่าถ้ามาโต้ไปเตะเต้นมาเตะมาเตะไปเนี่ยอาจจะเหนื่อยเหมือนกันนะไอ้เจ้าแดงนะ
เพชรเมืองชนซึ่งก่อนการชกบรรดาเกจิอาจารย์ไม่ว่าจะกี่สำนักบอกว่าต้องดีกว่า
แต่ว่ามวยทรงนี้นะถ้าเต้นไปเต้นมามันชอบนะเพชรสุพรรณมันชอบ
นี่ ฮะ น้ำเงินชอบมวยไม่ถึงตัว ชอบมวยออกตีนเพลินๆออกแข้งเรื่อยๆแบบเนี้ย กรรมการต้อง เตือนเอาตัดล่างแล้วโจโตโตโต โอ้ย ขวา อืม เนี่ย ความสวยงามที่มวยมีระดับเนี่ยเขาโต้กันเตะกันเนี่ยมันมัน โต้เตะกันน่า โอ้โ หเสียจังหวะ ลูกนี้ซ้อมมาเลยนะเนี่ย เกี่ยวแล้วคืนแล้วแน่นๆเลย อืม
มวยแบบนี้นะสุดท้ายแล้วชิงกันเนี่ยตีนสองตีนนี่บ่งบอกผลแพ้ชนะเลยนะ
นี่ครับจับจับยกยกนิดเดียว
คืนคืนไม่คืนคืนไม่ทันคืนไม่ทัน

แดงเพชรเมืองชนน้ำเงินไอ้เจ้าเพชรสุพรรณ
น้ำเงินนี่ออกตัวก่อนเรื่อยเลยนะ
ได้ใหญ่วันนี้ได้ใหญ่นะเพชรสุพรรณ ได้สอง ปอนด์ได้สองปอนด์

วันนี้ทีมงาน
นี่แหละครับแข้งซ้ายเตะติด
ติวเข้มอยู่

อ่ามันชิงอยู่แล้วชิงเหลี่ยมกันอยู่แล้วคู่นี้
นี่ครับซ้ายเตะ
ถ้าเดินเข้าพอดีร่องแข้งแล้วเป็นเรื่องได้เหมือนกันนะ
อาจจะได้ชื่อว่ายอดมวยไทยรัฐพลิกล็อกอีกแล้วอะไรทำนองนี้ อืม
น้ำเงินนี่เน้นตีนซ้ายมาเป็นพิเศษเลยนะครับเพชรสุพรรณวันนี้มาเขี้ยวเลย
ช่วงร้อนก่อนด้วยออกเรื่อยนะครับ
แดงนี่รอจังหวะอยู่เพชรเมืองชน
ยังรอขวางามอยู่

ชิงจังหวะครับซ้ายกับขวาด้วย
ขวาเดินขยับเข้าหาเพชรเมืองชน
มีหลอกแล้วต่อยด้วยซ้ายตรง
ยกสอง
อืมคู่นี้กดดันทั้งคู่เลยนะครับ

พอถ้าออกผิดคู่ต่อสู้สวนมาดีไม่ดี
นี่มันเป็นสกอร์เป็นแต้มแล้วบนบอกถึงผลแพ้ชนะเลยนะ

ชนิดเปิดเกมแล้วจับแล้วคืนด้วยขวาเห็นไหม

นอกจากนี้จะทำให้เจ้าเพชรสุพรรณในปากเขียวหน้าเขียวเป็นไก่ต้ม หมดยก มวยคู่เอกครับผ่านมาแล้วครับสองยกนี่ภาพช้ายก ที่สองครับ เพชรเมืองชน นี่เกี่ยวเกี่ยวขาได้ครับ โอ้โหจังหวะสาดแข้ง
หวดโอ้โหดีติดท่อนแขน เอาคืน

ยังคู่ขี้สูสีนะพี่ชัยนะ

ยกสามต้องออกแล้วนะครับตามไปดูบนเวที
ยกที่สามสถานการณ์น่าจะเข้มข้นขึ้นมาแล้วนะครับ
น้อยครับโดยเฉพาะตีนซ้ายเกี่ยวแล้วคืนได้สวยๆเยอะยกนี้แดงต้องออกแล้ว

ต้องต้องออกแล้วแล้วซ้ายแลกขวาด้วยดิ
เดินไวเดินแล้วจะเสียทรงหรือเปล่านะครับ

เจอหมัดซ้ายตรงของไอ้เจ้าเพชรสุพรรณ

แข้งซ้ายหมัดซ้ายอันตรายเลย
เน้นหมัดเลยเน้นหมัดเลยขยับ
ถีบทำลายจังหวะ วันนี้มาแปลก

เจอหมัดเจอหมัดวงในไล่แขน
งัดศอกโอ้โหดักแทง โต้คืน โอ้แทงแหลมสวยเลย ลูกนี้
แล้วต่างฝ่ายต่างโต้ต่างฝ่ายต่างตีเด้งเข่า แม่มันโต้ตลอดนะเพชร สุพรรณ อืมแล้วโต้ได้ลูกหนักด้วยดิ แล้วแทงแหลมสวยเวลาจับในนี่สวยเลย
แดงมีอะไรมามามีหมัดด้วยแม่วันนี้มีหมัดมาด้วยพกหมัดมาด้วยเหรอเนี่ย โอ้ เป็นฮุกซ้ายสวยนะ หมัดเมื่อสักครู่ ก็ยังบอกว่าทั้งคู่นี่เป็น
ที่ออกอาวุธอันตรายเลยนะวันนี้เกมตัดเจาะยาง โคตรฝีมือทั้งคู่เลย
ด้วยซ้าย แม่อาวุธน่ากลัวเลยนะเพชรสุพรรณวันนี้ โถมมาทั้งตัวเลยเพชรสุพรรณวันนี้มาใหญ่มาดี
น้ำหนักได้น้ำหนักตรงนี้ปัญหาจะเกิดขึ้นหรือเปล่า

เอาลุ้นกันที่ปลายๆแล้วครับคุณผู้ชมนี่ปลายยก
ที่สาม ที่มุมสั่งแดงนี่เน้นดีๆครับตีนขวา
ยังออกแม่มันจับจังหวะผิดผิด

พอจะออกตีนขวาแล้วมันออกไม่ได้ผิดจังหวะเรื่อย

เอาการฟิตซ้อมเข้ามาช่วยแดงจิ้ม จิ้ม ยังแฟบหรือเปล่า ยังแฟบหรือเปล่า
อ้าวสวยงามเลยลูกนี้อ้าว อ้าว ปัญหาเกิด ขึ้นเลย
ยางแฟบที่หน้าสตูดิโอลาดพร้าวร้อยหนึ่ง

นี่ไอ้เจ้าเพชรสุพรรณ
มี สะดุ้ง โอ้ เรียบร้อย เลย เจ็บ เจ็บ เดินไม่ออก
เดินไม่ออก มา
ตัดเข้าไปเต็มเต็มครับ หน้าขาซ้าย

มาตีหน้ายักษ์เข้าใส่อย่างเดียวเลยเพชรเมืองชน
ไปกินอะไรมาดุจริงหัวสองทีเองนะพี่ป่านะ

เกี่ยวล่างสองทีหัวจังๆเลยนะครับ

โอ้โหโดนโดนซ้ายนี่มีมีสะดุ้งแล้วนะครับ

มีสะดุ้งเล็กน้อยจังหวะแรก

เชิงเนี่ยถ้าชกกันไปชกกันมานี่น้ำเงินดีกว่านะเชิง

พอโดนหันเข้าไปแบบนี้พับเพียบเลย